ดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานที่มีรถกระบะแหกโค้งไปชนเสาไฟฟ้าที่ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการ แล้วไปชนเสาไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเสาล้ม แต่สายไฟก็เลยดึงดึงดึงดึงเสาอื่นล้มไปด้วย รถคันอื่นที่อยู่บนท้องถนนก็ซวยไอืม ค่ะ อืม ปด้วยโดนเสาไฟ ทับเสาไฟเนี่ยล้มลงมาสิบห้าต้น เราเคยคุยกันหลายครั้ง ค่ะ อืม ใช่

ก็ขับมาอยู่ดีๆก็ถูกเสาไฟทับนะคะ ทับที่ห้องโดยสารจนบี้แบนเลยคนนี้ เป็นผู้ชายสองคนที่อยู่ในห้องโดยสารบาดเจ็บ แล้วก็ยังมีหลังคาสะพานลอยคนข้ามเสียหายด้วย ถนนที่เกิดเหตุเป็นถนนสามเลนค่ะริมทางเท้ารถกระบะที่พุ่งชนคันแรกเนี่ยนะคะรถต้นเรื่องเนี่ยนะคะอัดก๊อปปี้อยู่กับเสาไฟแล้วดูสภาพเสานะ ในรถคนเจ็บ
ผู้หญิงห้าคนรวมคนขับนะคะคนขับคือนางสาวสิริประภาโพหมู่อายุยี่สิบห้าปี นี่ค่ะ พยานแวดล้อมใกล้ๆที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิดตรงนั้นเขาก็ตรวจสอบหมดเลยนะคะ ได้ข้อมูลมาว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็น ทางที่ค่อนข้างโค้งด้วยมุ่งหน้าไปตลาดปากน้ำอะค่ะรถกระบะคันคันเริ่มต้นเนี่ยนะคันที่ไปชนเสาไฟฟ้าน่าจะขับมาเร็วแล้วพอเลี้ยวปุ๊บคุม
รถไม่อยู่ปีนทางเท้า ก็ไปชนเสาไฟ และเสาไฟก็เลยหักสายไฟก็ดึงดึงดึงดึงดึงลงมา กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือนะคะก็ต้องตัดไฟทำงานกันทั้งกลางวันกลางคืนนะคะเพื่อกู้สถานการณ์ตรงนั้นในพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงอะนะเกือบเกือบเที่ยงแล้วก็พี่ก็ยืนอยู่พอยืนอยู่ได้ยินเสียงตึ้มตึ้มก็หันไปมองอ้าวชนชนแล้ว
แล้วอีกแป๊บนึงเสาไฟมันก็ค่อยค่อยล้มมาทีละต้นทีละต้นทีละต้นแล้วก็ไอ้คันที่โดนทับมันอะ มันรอดต้นนี้ไปแต่มันไม่รอดต้นใหญ่มันก็เลยโดนทับ
ไม่มีไม่มีเบรกนะไม่ได้ยินเสียงเบรกนะชนเลยเสาต้นนั้นน่ะมันก็มันก็ชนหลายเที่ยวแล้วเนอะ
เพิ่งตายไป อืมใช่เพราะมันชนบ่อยนะถ้าเป็นรถเล็กก็คือตายนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือตายอะ นี่เป็นรถใหญ่นี่ดีที่มันไม่หมุนอะนี่มันชนแล้วมันอยู่กับที่ไง ก็เลยเจ็บกันแค่ประมาณแค่นั้น
เมื่อสักครู่นี้ให้ดูภาพกราฟิกไปแล้วนะคะว่าเสาไฟฟ้าแต่ละต้น ใครรับผิดชอบต้นละเท่าไหร่ รวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหเฉพาะเสาไฟฟ้าจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดล้านห้าแสนบาท แต่ว่าทางตำรวจสภ.บางปูบอกว่าตัวเลขคร่าวๆน่าจะสิบล้านมันมีอย่างอื่นเสียหายด้วยเนี่ยค่ะ เราไล่เรียงให้ดูตามหน้าจอนะคะว่าเสาไฟแต่ละขนาดเนี่ยราคาก็จะต่าง ค่ะ

ทายาทที่รับมรดกจากคนขับอะค่ะก็ชดใช้หนี้ไม่เกินทรัพย์มรดกที่ได้มาสมมติหนี้สิบล้าน แต่ได้มรดกมาล้านเดียวก็ใช้แค่ล้านเดียวแต่ก็หมดเลยอะ ค่ะ ถูก ต้องอืม ค่ะ อ่า ก็คือ หมดเลย ทั้งหมด ก็ต้องรอดูกันต่อไปก่อนนะคะ